มีคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีคนหนึ่งที่ปราจินบุรี
ถึงขั้นงงเลยนะครับเมื่อไปปรับสมุดบัญชีที่ธนาคาร
แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าบัญชีของคุณยายนั้นถูกปิดไปแล้ว
ทั้งทั้งที่ยังมีเงินอยู่ในบัญชีเจ็ดหมื่นกว่าบาท
เกิดอะไรขึ้นติดตามจากรายงานครับ
นางจันทนีหอระทึกอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ชาวตำบลคำตโนธอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าของบัญชีเข้าแจ้งความที่สพเมืองปราจีนบุรี

เดิมคือธนาคารนครหลวงไทยถูกปิด
ที่ยังมีเงินอยู่ในบัญชี เจ็ดหมื่น กว่าบาท
จันทนีบอกว่าเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
ได้นำสมุดบัญชีธนาคารนครหลวงไทย
ซึ่งเปิดบัญชีสาขาย่อยหนองเบนจังหวัดนครสวรรค์
ไปให้พนักงานธนาคารธนชาติสาขาปราจีนบุรี

แต่กลับได้รับคำตอบจากพนักงานว่า

พร้อมทั้งเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า
ทั้งที่ยอดเงินสุดท้ายในสมุดบัญชี
ลงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพัน
อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์
เราจะทำยังไงล่ะในเมื่อ
สมุดนี้เรายังไม่ได้ ไม่ได้เบิกถอนเงินไปเลย

เสร็จแล้วเขาก็มาเขียนเขียนปิดบัญชีให้
อย่างนี้ค่ะถึงปิดบัญชีให้

เอาปิดทำไมเงินในบัญชียังเหลืออยู่

หลังจากนั้นได้สอบถามไปยังสาขาที่เปิดบัญชี
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าบัญชีถูกปิดไปแล้วเช่นกัน
พบว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้า
บัญชีมีการเคลื่อนไหวมาโดยตลอด
รวมยอดเงินจำนวนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
และในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้า
ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้า
ก็มีการถอนเงินออกจากบัญชีจนหมด
ซึ่งตนเองยืนยันว่าไม่เคยฝากหรือถอนเงินในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเลย
ส่งรายละเอียดมาอีกครั้งที่สองทีหลังเพราะ ก็เราก็มีเงินเข้าเงินออกเราก็ไม่รู้ อ่าสงสัยว่าเงินเข้ามายังไงฉันก็ไม่รู้ล่ะ สงสัย
แต่ฉันว่าฉันขอแค่ว่าเงินในสมุดบัญชีฉันแค่นี้ก็พอ
ส่วนเงินเข้าเงินออก ก็แล้วแต่ธนาคารจะจัดการเอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางจันทนีจึงอยากให้เจ้าหน้าที่

พร้อมทั้งหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน